เมื่อวานนี้เรามีการนำเสนอข่าวว่าสักประมาณช่วงบ่าย
ตำรวจนายหนึ่งยศร้อยตำรวจเอกเนี่ยไปไล่ไปไล่กวดนะคะยาเสพติด
แล้วปรากฏว่าท่านเสียชีวิตด้วยอาการโรคหัวใจนะคะท่านเสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ ทางพันตำรวจเอกปียพันธ์ภัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เดินทางไปที่วัด
ที่มีการประกอบพิธีศพของร้อยตำรวจเอกนายนี้นะคะ
ที่วัดห้วยเกียงอำเภอเถินจังหวัดลำปางไปร่วมพิธีศพ
ร้อยตำรวจเอกสวงชมพู อายุสี่สิบสองปี
หลอดเลือดหัวใจอุดตันนะคะขณะที่วิ่งไล่จับแก๊งค้ายาเสพติดในพื้นที่
สำหรับร้อยตำรวจเอกสวงค่ะมีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอเถิน
จังหวัดลำปางมีภรรยาแล้วก็ลูกสองคน
คนหนึ่งอายุสองปีอีกคนหนึ่งอายุสี่เดือน
ประวัติการทำงานก็เคยปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นระยะเวลา แปด ปี ก่อนที่จะขอรับการแต่งตั้งโยกย้าย
มาในพื้นที่ตำรวจภูทรภักดิ์ห้า
แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสพดอยเต่า
ล่าสุดนะคะพลตำรวจตรีพิเชษจิรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยว่าเบื้องต้นทายาทของร้อยตำรวจเอกสวง
จะได้รับบำเน็ตตกทอดรวมทั้งเงินสวัสดิการเงินช่วยเหลือพิเศษต่าง

อกจากนี้ยังพิจารณาความชอบเป็นกรณีพิเศษ
ด้วยการเลื่อนขั้นเงินเดือนสองขั้นและเลื่อนยศสองขั้น
จากร้อยตำรวจเอกเป็นพันธุ์ตำรวจโทอีกด้วย
ก็เสียชีวิตขณะในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ